คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้านะคะ
หลังเกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ ทางการฝรั่งเศสได้มีการตรวจสอบเข็มขัดระเบิด
ในขณะที่กองทัพฝรั่งเศสและสหรัฐยังคงเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศกลุ่มไอซิส
ทั้งในอิรักและซีเรียค่ะ
ทางการฝรั่งเศสได้ส่งเจ้าหน้าที่ความมั่นคง
ปิดพื้นที่ถนนในย่านมองโตรสยานกรุงปารีส
หลังมีรายงานพบวัตถุต้องสงสัยว่าเป็นเข็มขัดระเบิด
ถูกทิ้งอยู่ในถังขยะที่บริเวณดังกล่าวนะคะ
ซึ่งตำรวจกำลังตรวจสอบว่ามีวัตถุระเบิดด้วยหรือไม่
สื่อฝรั่งเศสรายงานว่าเข็มขัดนี้น่าจะเป็นของ
นายซาลาอับเดลสลาม ผู้ต้องสงสัยก่อเหตุโจมตีกรุงปารีส

เพราะว่าเขาได้ใช้โทรศัพท์มือถือในบริเวณนี้
ไม่นานหลังก่อเหตุโจมตีค่ะ
ด้านนายชาลส์มิเชลนายกรัฐมนตรีเบลเยียม
ประกาศคงมาตรการรักษาความปลอดภัยระดับสี่
ซึ่งเป็นขั้นสูงสุดในกรุงบรัสเซลอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์
โดยยืนยันว่าจะรีบดำเนินการทุกอย่าง
เพื่อให้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด
โดยในวันพุธนี้โรงเรียนและระบบรถไฟใต้ดินจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง

เพื่อตรวจรถยนต์ทุกคันที่เดินทางเข้าประเทศ
หลังมีกระแสข่าวนะคะว่านายซาลาอับเดลสลาม
และยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้จนถึงตอนนี้
ค่ะ ด้านกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐออกประกาศเตือน
พลเมืองอเมริกันที่เดินทางไปทั่วโลก
ให้ระมัดระวังภัยจากการจมตีของกลุ่มก่อการร้าย
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรียหรือกลุ่มไอซิส
กลุ่มอัลกออิดะและกลุ่มโบโกฮาราม
รวมถึงกลุ่มอื่นที่มีแผนจะก่อเหตุโจมตีในหลายภูมิภาค
โดยรัฐบาลสหรัฐแนะนำประชาชนให้มีความตื่นตัวและเฝ้าระวังตลอดเวลา

และเมื่ออยู่ในที่ที่มีผู้คนรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก
โดยการประกาศเตือนนี้จะมีผลไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
ส่วนปฏิบัติการโจมตีกลุ่มไอซิสในอิรักและซีเรียนั้นล่าสุด
กองทัพอากาศสหรัฐสามารถทำลายรถบรรทุกน้ำมัน
ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของกลุ่มไอซิสทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย
ได้มากกว่า สองร้อยสามสิบแปด คันนะคะ
โดยกระทรวงกลาโหมของสหรัฐจะมีการเผยแพร่คลิปปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเร็วๆนี้
พร้อมยืนยันว่าไม่มีรายงานพลเรือนเสียชีวิตจากเหตุโจมตีในครั้งนี้ค่ะ
ขณะที่ฝรั่งเศสได้ปล่อยเครื่องบินรบ
เพื่อโจมตีทางอากาศกลุ่มไอซิสในเมืองโมซูลและเมืองรามาดีของอิรัก
โดยสามารถทำลายเป้าหมายได้สองแห่งนะคะ
โดยการโจมตีทางอากาศครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นในขณะที่
ประธานาธิบดีฟรองโซโอลองของฝรั่งเศส
กำลังเรียกร้องกองกำลังนานาชาติให้ร่วมโจมตีไอซิส
ซึ่งวันนี้ผู้นำฝรั่งเศสจะเดินทางไปพบ
และจะพบนางอังเกล่าแมเคิลนายกรัฐมนตรีเยอรมนีในวันพรุ่งนี้
รวมถึงจะพบประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย
ที่กรุงมอสโกในวันพฤหัสบดีค่ะ